คุณผู้ชมต่อเนื่องอีกหนึ่งเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
หนุ่มอายุ ยี่สิบหก ปีไปหลงรักแม่ม่ายลูกสองอายุ ยี่สิบสี่ ปีม่ายสาว
แล้วปรากฏว่าเขาทะเลาะกันค่ะสุดท้ายแยกกันอยู่
แล้วผู้ชายไปเก็บของเหลือไปเห็นโทรศัพท์ของม่ายสาว
มีชายนิรนามส่งข้อความมาตัดสินใจใช้มีดจ้วงแทง
จนกระทั่งเธอเสียชีวิตอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
หน้าหอพักที่ผู้หญิงเขาอาศัยอยู่
นี่เป็นภาพก่อนเกิดเหตุก็พยายามแยกเคาะประตู
เข้าไปขอเข้าไปเก็บของนะคะแล้วสักพักหนึ่ง
คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าผู้หญิงก็เดินมาเปิดประตู
แล้วสุดท้ายผู้ชายก็เข้าไปได้ หลังจากนั้นก่อเหตุเสร็จสิ้นค่ะ
เดินออกมาอย่างเนียนเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อันนี้เข้าไปแล้วนะ ก่อเหตุใช้เวลาไม่นาน
สักพักเนี่ยเดินออกมาหลังจากนั้นก็หลบหนีไปนะคะ
ทีนี้หลังจากที่เกิดเหตุมีคนเข้าไปแจ้งความกับตำรวจท้องที่
คือสพแม่โจ้หลังจากนั้นตำรวจก็ลงพื้นที่นะคะ
ไปดูจุดเกิดเหตุเป็นหอพักหลังหนึ่ง
ตั้งอยู่หลังสถานีตำรวจภูทรแม่โจ้อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
ตอนที่ตำรวจไปถึงนะไปเจอผู้ตายนอนจมกองเลือด
อยู่บนเตียงนอนภายในห้องพักนี่แหละค่ะ
ทราบชื่อต่อมาคือนางสาววิลาสินีพรมวิจิตรอายุยี่สิบหกปี
ถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมเข้าที่หน้าท้อง
กลางหลังนับแล้วตำรวจบอกว่าก็สักประมาณห้าแผล
ส่วนคนร้ายที่ก่อเหตุไม่ใช่ใครอื่นไกลนะคะ
ก็คือนายจักรพงศ์ป่วนใจรักอายุยี่สิบสี่ปีก็เป็นแฟนเก่าของผู้ตายแล้วค่ะ
พอตำรวจนะคะสุดท้ายคือหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ย
คนก่อเหตุหลบหนีไปตำรวจกดดันอย่างหนัก
ไปติดตามจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักในพื้นที่อำเภอสรรป่าตอง
ที่สุดแล้วญาติพาตัวผู้ต้องหาเข้ามามอบตัวกับตำรวจสพสรรป่าตอง
หลังจากนั้นก็นำตัวมาส่งให้ตำรวจในท้องที่จุดเกิดเหตุก็คือ
แม่โจ้เนี่ยคุณผู้ชมก็เอานำตัวนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คนก่อเหตุยอมรับสารภาพนะคะว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
ก่อนหน้านี้ตัวเองแล้วก็ผู้ตายคบหาดูใจกัน
แล้วก็มีเรื่องของการทะเลาวิวาสกันอย่างรุนแรง
จนกระทั่งต้องแยกกันอยู่ช่วงเช้าของวันเกิดเหตุ
ตัวเองเดินทางมาจากหอพักที่เกิดเหตุเพื่อที่จะมาเก็บของคือเป็นของใช้ที่เหลือ
ระหว่างที่กำลังเก็บของอยู่ตาเนี่ยเหลือไปเห็นโทรศัพท์มือถือของผู้ตาย
ลักษณะคือมีข้อความแชทแชทกับหนุ่มนิรนาม
ก็เลยโกรธบันดาลโทษะหยิบมีดที่อยู่บริเวณหัวเตียง
จ้วงแทงผู้ตายหลังจากนั้นก็หลบหนีไปฟังเสียงผู้ต้องหากันหน่อยนะคะ
ปุ๊บเนี่ยผมมาเก็บผ้าผมแล้วผมก็เลยถามว่าจะเคยดีหรือเคยดีครับ แล้วก็แล้วก็ นี่นะ บาบาปฏิเสธผมปุ๊บแล้วก็มีแหมคนหนึ่งแม่เข้ามา แล้วผมถามไปแล้วผมบันไดต่างๆครับ แล้วเขา ปฏิเสธ อืม เนี่ยเวลารักมันขมแล้วมันก็อย่างนี้ค่ะ
อาจจะกลายเป็นเรื่องของการฆาตกรรมเราเห็นแบบนี้หลายเคสแล้วนะ